ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่แม่สอดนะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่า
พระคลุมคลั่งแล้วพระขโมยรถของญาติโยมที่ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์ขับหนีออกไปเลย
ขับหนีออกไปไกลมากไปจอดทิ้งไว้ที่เต็นต์รถ
แล้วไปขโมยอีกคันนึงต่อหน้าต่อตาเจ้าของรถคือขโมยรถสองคันน่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ

ทั้งตำรวจทั้งนักข่าวตามนะครับ เข้าเขตหน้าโรงพยาบาลแม่สอดแล้วครับ ชนแล้วชนแล้ว

นี่ค่ะก็ต้องไปสกัดจับพระรูปนี้ที่ขโมยรถนะคะ
ทั้งตำรวจทั้งนักข่าวคือต้องช่วยกันเนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้กำกับการสพแม่สอดได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีพระชิงรถของโยมแล้วขับหนี

บ่อลูกรังที่หมู่สามบ้านม่อนหินเหล็กไฟ

ก็ระดมกำลังนะคะตำรวจสายตรวจไล่ล่าสกัดจับ
ประสานจุดตรวจทั้งในตัวอำเภอแม่สอด
เพื่อสกัดจับพระรูปนี้

ไล่เรียงแบบนี้ค่ะคันแรกกระบะสีทองทะเบียนกรุงเทพนะคะ
เจ้าของรถเป็นผู้ชายคนนึงที่เขาขับรถไปทำบุญที่สำนักสงฆ์บ่อลูกรังอะค่ะ
เขาเผลอเสียบกุญแจรถทิ้งไว้พระบอยขึ้นรถขับหนีไปเลย
คันแรกเนี่ยขับหนีไปไกลยี่สิบกว่ากิโลนะคะ
สุดท้ายไปจอดรถคันแรกที่หน้าเต็นท์ขายรถมือสอง
ลงจากรถคันแรกไปชิงรถอีกคันหนึ่ง
ก็คือคันที่คุณผู้ชมเห็นภาพเป็นรถเก๋งสีม่วง

เจ้าของรถจอดติดเครื่องเอาไว้กุญแจก็เสียบเอาไว้
แล้วขโมยแบบต่อหน้าต่อตาเจ้าของรถคุณผู้ชมค่ะ
บอยขับรถคันที่สองที่ขโมยมา
หนีเข้าไปในเขตเทศบาลนครแม่สอด

ตำรวจนักข่าวช่วยกันสกัดพระบอยที่ขับรถหนี
สุดท้ายพระบอยขับรถไปชนรถกระบะที่๓

ตำรวจปิดล้อมรถที่พระบอยขโมยมา
ตอนแรกเนี่ยตอนตำรวจปิดล้อมตามภาพนี้ไม่ยอมลงนะคะเห็นไหมคะ

ตำรวจพยายามจะเปิดประตูพยายามจะเคาะที่กระจก
ไม่ลงแล้วหน้าพระบอยที่อยู่ในรถ
ตำรวจสังเกตเห็นว่าหน้าดูแบบหวาดระแวงมาก
ตำรวจก็เลยพยายามจะเกลี้ยกล่อม
เกลี่ยกล่อมชวนคุยบ้างอะไรบ้าง
นาทีกว่าจนสุดท้ายเจ้าของรถคันนี้เขาตามมา ครับ
เขามีรีโมทกุญแจอีกอันหนึ่ง อ่า
กดรีโมทเปิดล็อกได้โอ้โห

ก่อนลงก่อนไม่มีไรไม่มีไรลงก่อนเร็ว
สุดท้ายก็ควบคุมตัวพระรูปนี้เอาไว้ได้
นำตัวไปโรงพักเลยค่ะสพแม่สอด
ค้นถุงย่ามของพระบอย

มีเอกสารการบวชพระอย่างถูกต้องนะคะ

พระบอยอนิพโลอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
บวชจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง
บนเขาแม่สอดหลายปีค่ะ
ย้ายมาขอจำวัดที่สำนักสงฆ์บ่อลูกรังได้สี่วัน

โอ้โห คือเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เหมือนพระบอยมีอาการแปลก
ไม่รู้อาการป่วยทางจิตหรืออะไรนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่พูดจาวกวนลักษณะท่าทางแววตาหรืออะไรแบบนี้ดูแปลกมาก
จะขับไปไหนรถเนี่ย ที่ขับมาหาไอ้บอลเสวียนที่โกดังเนี่ย

ก็ดูพูดจาแปลก

สารภาพในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ทั้งหมดเลย
ทีนี้ตรวจอย่างแรกเลยตรวจหาสารเสพติด

แล้วก็จะนำเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่รู้ว่าอาการแปลกเพราะยาเสพติด
หรืออาการแปลกเพราะป่วยจิตเวชนะคะ